ขณะที่เขาขับรถเข้าเมืองนครนายก

คือผู้ชายทำร้ายร่างกายผู้หญิงอยู่อะค่ะ
ทั้งจิกหัวทั้งตบหน้าเป็นสิบสิบครั้ง

พลเมืองดีเขาก็เลยเอาคลิปเหตุการณ์นี้

ตบเป็นสิบรอบแล้วเนี่ย เออ ดูดึงคอผู้หญิงเข้ามาโอ้โห ดูดิผลักผู้หญิงอีก ถ่าย
ทะเบียนรถห้าปพ.
นี่ค่ะคือรถคันนี้เขาเห็นเหตุการณ์

เขาก็ไม่เข้าใจเขาก็สงสัยว่าทำไม

ไม่มีใครที่คิดจะห้ามเลยนะคะ

สุวรรณสอนฝั่งขาเข้าเมืองนครนายก

ค่ะคันนี้หมายเลขทะเบียนคือ

ท้ายรถกระบะมีผู้ชาย
ผู้หญิงนั่งมารวมประมาณสี่คน

สวมเสื้อสีขาวค่ะเขาลงมือทำร้าย

หน้าทั้งจิกหัวทั้งกระชากคอผู้หญิง

ฝ่ายผู้หญิงถูกตบจนหน้านี่แดงช้ำ

กลับทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไม่มีใครห้ามเลยอะค่ะ

เป็นการประนามนะคะประนามการกระทำของผู้ชายคนนี้

ทะเลาะกันยังไงมันไม่ควรใช้ความรุนแรงไง

กรณีนี้คือไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าผู้หญิงคนนี้

เพราะทั้งรถมีแต่ผู้ชายเธอเป็นผู้หญิงแค่คนเดียว

นำคลิปนี้ไปแจ้งความตำรวจดีไหม

ถ้าเกิดเหตุร้ายกับฝ่ายหญิงจะได้ให้
ช่วยเหลือได้ทันเวลาค่ะ

แต่เราก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าจริงแล้วบนรถคันนั้น

หรือว่าเกิดการทะเลาะอะไรกันนะคะ หรือว่ากรณีที่เขาสงสัย